ที่จังหวัดเลยครับเพื่อนบ้านร้องเลยเพราะว่าจู่พิษบูสามตัว
ตัวเดียวก็ว่าน่ากลัวแล้วนะ นี่มาสามตัวบุกเข้ามาในบ้านนะ จะกัดคนในบ้านอะ แล้ว ทำไมอะใช่
โอ้โหคนในบ้านวิ่งหนีกันวุ่นเลยคุณผู้ชมฮะ เนี่ยมาก่อนสองตัวอีกตัวหนึ่งตามมาทีหลังนะ
แล้วก็พยายามไล่ทั้งสามตัวออกจากบ้านไปเหตุเกิดบ่ายโมงเมื่อวานนี้ครับ
บูหลุดออกมาจากเพื่อนบ้านจะมากัดคนในบ้านดีนะยังไม่โดนกัด
บ้านตัวเองยังไม่ปลอดภัยเลี้ยงหมาแล้วปล่อยมาไล่กัดชาวบ้านแบบนี้ไม่โอเคนะคะ
ลุกล้ำระรานเพื่อนบ้านและผู้สัญจรไปมาสมควรเลี้ยงแบบไหน
รอบที่แล้วก็กัดหมาตายค่ะที่เอาแสดงว่าเคยกัดมาแล้วด้วยนะ
เขาบอกรอบนี้ดีนะลูกพี่ไม่ตายเลยไม่ได้เป็นข่าวใหญ่
ต้องร้องเรียนที่ไหนคะพี่เขาถามขอผู้รู้บอกหน่อย
ครั้งนี้ไม่เป็นไรแต่ครั้งหน้าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ขอให้ผู้เกี่ยวข้องหรือเจ้าของเข้ามาดูแลรับผิดชอบด้วยครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยต้องไปคุยกับพี่ปวิภาหน่อยเจ้าของโพสต์นี้นะฮะ
พี่ปวิพาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าลูกชายกับหลานชายพี่เขาเลยกำลังเปิดประตูรั้วบ้าน
จะถอยรถออกจังหวะนั่นแหละเป็นจังหวะที่
พิษบูสามตัวเข้ามาในบ้าน ลูกชายพี่นี่วิ่งหนีไปเลยไป
หมาก็ตัวใหญ่ด้วยพยายามจะพุ่งเข้ามาหาลูกชาย
โชคดียังมีสติก็เลยไม่โดนหมากัดครับ โอ้โหคุณผู้ชมมันน่าเจ็บใจตรงนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องนะ
เจ้าของพิทบู ยังไม่ได้มา ขอโทษ หรือว่า รับผิดชอบ อะไรเลยครับ เบื้อง ต้นพี่ป วิภาบอกว่าไปแจ้ง ก็ก็สู้กันอยู่นานอะตามคลิปอะก็ ค่อยๆใช้ไม้ดันไปดัน ไป ทำท่าเหมือนมันจะออกอืม
ไปแจ้งไว้กับผู้ใหญ่บ้านละ ส่วนพิษบูสามตัวเนี้ยเห็นบ่อยเลย เห็นชอบถูกปล่อยออกมาจนไรเดอร์ที่มารับอาหารในหมู่บ้าน
โดนตามไล่กัดมาหลายคันแล้ว ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านเจ้าของพิษบูครับซึ่งอยู่อีกซอยหนึ่งนะ
แต่ไปถึง ไม่มีไม่เจอใครเลยเจอแต่หมาครับได้ยินแต่เสียงหมาเห่า